งูเห่าเข้าครัวงูเหลือมเข้าเล้า

เหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ต้องไปรีบจับเลยนะครับ
ไปดูเหตุแรกก่อนเจ้าหน้าที่อาสาหงษกุลได้ช่วยกันจับงูเห่าตัวใหญ่ยาวกว่า สอง เมตร
ซุกอยู่ใต้ชั้นวางของในห้องครัวตัวดำถมึนเมื่อสักครู่นี้คุณเห็นไหมล่ะ
ลองส่องลงไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เป็นบ้านของนางสาวอรวรรณเสถียรในหมู่บ้านพฤกษา สี่สิบสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
โดยเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าไปซื้อของกลับเข้าบ้าน
กำลังจะทำกับข้าวในครัว
เห็นงูเห่าตัวใหญ่เลื้อยลงมาจากกำแพงบ้านนะคุณ
จึงรีบวิ่งออกมากรี๊ดเลยล่ะฮะ
พร้อมกับรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับนะครับ
ซึ่งกู้ภัยก็จับได้แล้วก็จะนำงูเห่าตัวนี้ไปจุดพัก
พร้อมส่งให้สถานสวภารีดพิษทำเซบรุ่มต่อไปนะครับ
แล้วก็ส่งไปที่ธรรมชาตินะ
ส่งไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติต่อนะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย
เจ้าหน้าที่หน่วยเคลื่อนที่เร็วครูบางหลวงและอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยู
ได้ช่วยกันยกกองไม้เก่า ยกกองฟางในคอกวัวร้างของชาวบ้านคูบางหลวง
เพื่อช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่เขาเลื้อยเข้าไปซ่อนตัวอยู่ใต้กองไม้เก่า
ใกล้ใกล้กับล้าวไก่ใช้เวลาอยู่นานพอสมควรแล้วครับ
จึงสามารถจับงูเหลือมออกมาได้คุณค่อยดึงค่อยดึงเขาออกมาฮะ
กว่าเขาจะปรากฏร่างออกมาทั้งร่าง แล้วก็วัดความยาวได้ ห้า เมตรคุณ
เอาไปชั่งน้ำหนักได้ห้าสิบกิโลนะฮะเจ้าหน้าที่ก็นำใส่กระสอบ
แล้วก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าตอนที่กลับเข้าบ้านเห็นงูกำลังเลื้อยเข้าคอกวัวร้าง
ใกล้กับเล้าไก่เกรงว่าจะมากินไก่กินแมวแน่เป็นอันตรายต่อคนในบ้าน
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาจับงูดังกล่าวนะครับ